เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เมืองไทยมีปริมาณของเปลือกหอยแมลงผู้ที่มาจากอุตสาหกรรมทางอาหารทะเล
ปริมาณเยอะมากค่ะ ประมาณหมื่นตันต่อปีนะคะ
ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการนำเปลือกหอยเนี่ยมาแปรรูปเพื่อเป็นสินค้านวัตกรรม
โดยการใช้ตัวคุณสมบัติในคาแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ
ซึ่งอยู่ในเปลือกหอยแมลงผู้มาใช้ประโยชน์นะคะ
ทางด้านของดรวิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
เปิดเผยถึงโครงการต้นแบบผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงที่แปรรูปเปลือกหอยแมลงภู่เหลือทิ้ง
เป็นการพัฒนาวิธีการแปรรูปเปลือกหอยแมลงภู่เพื่อให้เกิดมูลค่าสูงยิ่งขึ้นนะคะ
มีการปรับเรื่องของการผลิตแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อนำไปแปรรูปเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่าง
จนเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนสอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของ บี ซี จี ของไทยด้วยนะคะ
การแปรรูปเปลือกหอยแมลงผู้เหลือทิ้งให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนั้น
ถือว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการลดปริมาณขยะ
เนื่องจากว่าสามารถแปรรูปจากขยะเปลือกหอยแมลงภู่ให้กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตบริสุทธิ์นะคะ
แล้วก็สามารถใช้ในการเป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตอุตสาหกรรมเวชสำอาง อาหาร สุขภาพต่างๆได้เลย
ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆแทนการนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
ส่วนผลิตภัณฑ์ของแคลเซียมคาร์บอเนตที่ผลิตขึ้นได้นั้นสามารถนำไปเป็นส่วนผสมของสินค้าโอท็อปได้อีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสบู่ขัดผิวผสมผงประกายมุกโรชั่นบำรุงผิวพรรณต่างๆ
รวมทั้งผลิตภัณฑ์ทรายอลาโกไนท์นะคะที่มาจากเปลือกหอยแมลงภู่
นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการช่วยลดปัญหาเรื่องของขยะ
แล้วก็กลายเป็นนวัตกรรมสินค้าที่มีประโยชน์อีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ